แบบแตกต่างกันออกไป ค่ะ ครับก็ยังส่งกันมาได้ไลน์กัน มาได้นะครับ
สดๆผ่านทางหน้าจอตรงนี้นะครับไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกมาหน่อยว่าค่ะ
คาถาเรียกทรัพย์ของคุณผู้ชมนั้นคืออะไร เราจะได้มาท่องกัน อืม
ใช่นี่คุณจิ๊บส่งมาบอกว่าเรียกตอนนี้มันจะไม่ทันแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าดิฉันให้แล้วถูกเนี่ยจะสร้างบ้านเสาเดียวใหญ่ให้

บ้านที่ไหนมันเสาเดียวครับส่วนใหญ่มันต้องมีเป็นเสาสามสี่เสาขึ้นมานะ
แล้วแต่ดีไซน์ แต่บ้านเสา เดียวเนี่ยน่าจะ เป็นศาลพระภูมิครับเสา เสาเดียว ศาล
ให้ดิฉันเหรอคะ น่าจะอยู่ไม่พอ หลายคนเดี๋ยวคุณชนะต้องไปอยู่ด้วย
เสาจะหักกันพอดีเอ้าคุณผู้ชมแต่ ว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้แน่นอน ค่ะ
โอ้โหยังต้องเกาะติดกันต่อไปว่าเขาไปหาเลขเด็ดไปส่องอะไรกันที่ไหนยังไง
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคราวนี้ผมจะพาไปแล้วไปดูพิธีขอขมากรรมวัดดังที่สุพรรณ

ที่นี่โอ้โหเป็นวัดดังของจังหวัดสุพรรณบุรีไปซะแล้ว

ใช่ครับที่วัดไผ่แขกนะครับหรือว่าวัดอุทุมพระรามนะครับที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มีชาวบ้านแล้วก็จังหวัดของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเลยนะ
โอ้โหก็ไปกันเยอะเมื่อวานก็ดูเยอะดีแต่วันนี้เยอะกว่า เมื่อวาน เยอะกว่า เมื่อวาน

กว่าคนไปกันเยอะมากครับไปทำพิธีขอกมากรรมเจิมหน้าผากเปิดดวงกันไปตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
หน้าผากเปิดดวงกันเสร็จแล้วชาวบ้านก็พากันไปกราบไหว้นี่เลย
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าชื่อยาวแต่ว่าเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลครับ
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ เห็นอะไรบ้าง
น้ำตาเทียนเพียบเลยครับ เยอะจริงๆดูไม่ออกหรอกมันคืออะไรอะแต่ก็แล้วแต่ชาวบ้านเขาก็ ค่ะ
ตั้งวงพิจารณากันว่ากันไปต่างนานาแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเก็บๆกันเอาไว้
แล้วก็ส่งไปให้กับเพื่อนๆดูบางคนก็บอกว่าเป็นเลขนั้นเลขนี้เอางี้แล้วกัน ไม่ต้องย้ำกันให้มากมาย ค่ะ
ผมว่าก็ดูตามภาพกันไปแล้วใครเห็นเป็นอะไรก็ว่ากันแบบนั้นแหละครับไอ้เรื่องแบบนี้เราไม่สามารถจะไปห้ามปรามกันได้หรอกเนาะ
แต่แค่นี้ยังไม่พอ เพราะว่าที่วัดนี้มีจุดที่ให้กราบไหว้ขอโชคขอลาภอีกหลายจุดเลยนะ อืม เอานี่อีก
นี่พาไปที่บริเวณหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี โอ้ชาวบ้านเข้า มานี่เขย่าเขย่าเขย่าเสี่ยงเซียมซีครับน้องใบตอง อ๋ อ ค่ะ
นี่มากันเยอะเลยนะครับแล้วก็เอาไอ้เซียมซีเนี่ยแหละไปเสี่ยงโชค โอ้ยแล้วก็ขันน้ำมนต์ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านมาขอมองเล่ๆมองๆเล่ๆมองๆ อืม
แอบมองมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลยเฮ้ย ยังไม่พอยัง มีอีกที่บริเวณเจ้าแม่ตะเคียนทองมหาเศรษฐีภายในวัดครับ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าเคยมีคนมาขอโชคลาภแล้วก็ได้กลับไปหลายงวดแล้ว โอ้ย
แล้วที่คุณยายท่านนี้กำลังทำทำอยู่ก็คือการขูดเลขเพื่อหาเลขเด็ดครับ เอ้า เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขูดนี่นิ้วถลอกปอกเปิก ค่ะ
ไม้นี่หลุดออกมาเป็นเสี้ยนเลยล่ะครับ โอ้โหระวังเสี้ยนตำนิ้วด้วยนะคะ เอ้ามันเป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชม
เอามาให้ดู เป็นสีสันก่อนที่เราจะไปติดตามการถ่ายทอดสดการถ่ายทอดการประกาศการสลากกินแบ่งรัฐบาล มันเป็นเรื่องความ เชื่อ
ใช่ถูกต้องช่วงบ่ายสองนี้นะคะก็อีกอึดใจเดียวเราก็ได้รู้กันแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมที่ส่งคาถาเรียกเงินล้านกันมาเยอะนะ
บางคนก็บอกว่าแค่ขยันหาเงินขยันเก็บแค่นี้ก็รวยแล้วเนี่ยแหละ รวยด้วยสองมือของเราดีก
ต้องนี่แหละเป็นคาถาสำคัญเลยขยันขยันและขยัน นี่จงขยันอย่าได้แต่รอโชค
ถูก ต้อง อันนี้สำคัญมากนะคะเอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยอันนี้ถูกต้อง ที่สุดครับ
เราก็จะต้องไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกลับมาด้วยถูกไหม
รวมถึงเราได้ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ด้วยไปที่เดียวได้ถึงสองเด้งเลยทีเดียว
จะเป็นที่ไหนยังไงไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ตลอดข่าวมาแล้วจ้า ใกล้สิ้นปีแบบนี้แล้วหากใครยัง
สถานที่ท่องเที่ยวรับปีใหม่ต้องห้ามพลาด เพราะวันนี้เรามีหนึ่งสถานที่มาแนะนำไปสัมผัสความเขียวขจีของทุ่งนาบนสะพานไม้ไผ่สวยๆ พร้อมเริ่มทำบุญพักผ่อนจิตใจแบบนี้
ไปที่เดียวได้ถึงสองหากใครพร้อมแล้ว เตรียมตัวเตรียมกาย แพ็คกระเป๋าให้พร้อม แล้วออกเดินทางไปพร้อมกับพวกเราได้เลย
ไปกันเลยที่วัดป่าพุทธยานรังศรีอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ณจังหวัดขอนแก่นถูกสร้างขึ้นมานานกว่า สี่ ปี
ด้วยแรงศรัทธาของคนในชุมชนและพุทธศาสนิกชนจากทั่วทั้งประเทศ
มาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องไม่พลาดไปถ่ายรูปเช็คอิน
ที่สะพานไม้ไผ่หรืออีกชื่อหนึ่งว่าสะพานบุญ
สะพานบุญพบธรรมนำสุขก็คือเราได้แรงบันดาลใจ
แล้วก็เราก็ได้คิดว่าพื้นนาตรงนี้เป็นที่รุ่ม
แล้วก็ใช้การถมที่เยอะ
พอสมควรก็เลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ก็คือการที่เราเอาการบูรณาการ

เพื่อควบคู่กับเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อให้วิถีพอเพียงของชีวิตของชุมชน
ได้เกิดความสวยงามกลมกลืนกับวัด
เพื่อให้คนเข้าวัดแล้วไม่รู้สึกเบื่อหน่าย
สะพานบุญแห่งนี้ได้ทอดยาวไปในแปลงข้าวนา

ที่ถูกผสมผสานความสวยงามทางธรรมชาติ

รวมกับพระธรรมคำสั่งสอนทางพุทธศาสนา
ที่เน้นถึงการเดินทางสายกลาง
ได้อย่างลงตัวบนพื้นที่กว่าสี่ไร่
กับวิถีชีวิตภาคการเกษตร
ที่สะพานบุญพบธรรมนำสุข
จากสะพานบุญแล้วที่วัดป่าพุทธยานรังศรี

ของพระพุทธยานรังศรีมณีวรมงคล
พระปรางนาคปรกที่แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงก้อนเดียว
มีน้ำหนักรวมกว่าเก้าตัน
ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
ที่พุทธศาสนิกชนนั้นต้องมากราบไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติ
เปี่ยมล้นไปด้วยพระธรรมคำสอน
ผสมผสานในด้านต่างอย่างลงตัว
ทั้งในเรื่องของพระพุทธศาสนา
และการเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
สงบจิตสงบใจสงบอารมณ์

ที่สามารถมาได้ทุกวันและทุกเวลา
โอ้โหสะพานบุญใช่ไหม
ใช่ค่ะสะพานบุญนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปท่องเที่ยวไป
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ไปทีเดียวได้ถึงสองอย่างเลย

และคุณผู้ชมเองก็ยังไลน์กันมาเยอะวันนี้เป็น
หัวข้อเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมชอบมากเลยนะ
ใช่ค่ะคาถาเรียกเงินของเราคืออะไรนะ
ส่งมาบอกกันหน่อยนะบางคนบอกขยันอดออมประหยัด
คนนี้บอกตั้งนโมสามจบแล้วไปทำงาน

คือเราสามารถแบบขอพรได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
มันก็อยู่ที่ขอแล้วก็ทำลงมือทำถึงจะสำเร็จ
ถูกต้องครับเอาล่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะ
ช่วงหน้านี่เลยน้องใบตองคุณจะพาผมไปไหน
เดี๋ยวพาไปกราบไหว้เทพเจ้าแห่งความร่ำรวย

ร่ำรวยและสำเร็จยังไงอยู่ที่ไหนอะไร

งั้นไปเดี๋ยวจะพาไปตลอดกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ด
เจ้าของก็เด็ดแต่ว่าเขาเด็ดที่ตรงไหน
ติดตามในช่วงหน้านะจ๊ะ โอ้ยหิวแล้ว